และนี่ก็คือตลาดที่ขายมันฝรั่งที่เปรูนะครับ

มีอยู่แค่ประมาณ สองสาม สายพันธุ์
แต่ว่าที่เปรูจะเห็นได้ว่ามีอย่างหลากหลายเราอาจจะดูกันไม่ออกนะครับ
แต่ว่าที่จริงแล้วแต่ละอันนั้นเป็นมันฝรั่งที่แตกต่างสายพันธุ์กันนะครับ
ซึ่งแต่ละอย่างนั้นก็มีสารอาหารค่อนข้างที่จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ
ซึ่งในขณะนี้ที่เปรูกำลังมีการวิจัย
เพื่อที่จะเป็นการรักษาพันธุ์ที่หลากหลายของมันฝรั่งนี้เอาไว้
เพราะว่าถือว่าเป็นพืชสามารถปลูกขึ้นได้ง่ายในพื้นที่ที่แห้งแรง
แล้วก็อาจจะเป็นหนทางในการช่วยในเรื่องของการแก้ปัญหา
การขาดแคลนอาหารในประเทศที่กำลังพัฒนาอื่นๆครับ
นี่คือภาพที่คุ้นชินมานานนับ แปดพัน ปี ในเขตที่เรียกว่าหุบเขาศักดิ์สิทธิ์บนเทือกเขาแอนดิส
เกษตรกรชาวพื้นเมืองเปรูกำลังปลูกมันฝรั่ง
ปกติเราจะเห็นมันฝรั่งในรูปของชิปหรือเอาไปอบหรือนำไปบด
ซึ่งหลายคนลืมถึงรสชาติและความซับซ้อนของมัน
นั่นก็เพราะคนทั่วโลกกินมันฝรั่งอยู่เพียงไม่กี่ชนิด
แต่สำหรับที่นี่เกษตรกรทำการปลูกมันฝรั่งหลายร้อยชนิด และเป็นอาหารหลักที่สำคัญ
มาริยาโนซุตต้าเกษตรกรบอกว่ามันฝรั่งคืออาหารหลัก
มาริอาโน่ก็เหมือนกับเกษตรกรอื่นๆที่ภูมิใจต่อมรดกที่เกี่ยวกับมันฝรั่ง
ซึ่งมีอยู่นับร้อยชนิด และก็ต้องการรักษาสายพันธุ์เหล่านั้นเอาไว้
มันฝรั่งที่มีขนาดรูปร่างและสีที่หลากหลาย
บางพันธุ์มีเนื้อในที่เป็นลายที่น่าสนใจ และมีรสชาติเข้มข้นกว่ามันฝรั่งทั่วไป
เพื่อเก็บเมล็ดพันธุ์และปลูกสายพันธุ์หายาก เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่หายไป
ที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น กับบรรดานักวิทยาศาสตร์ที่ศูนย์มันฝรั่งนานาชาติในกรุงลิมา
แล้วก็ส่งกลับเมล็ดพันธุ์ที่แข็งแรงกว่ามาให้ปลูก
ลีโนบอกว่านักวิทยาศาสตร์จะส่งมันฝรั่งที่แข็งแรงปลอดไวรัสกลับมา
ซึ่งก็จะสะอาดกว่าของเดิม มันเป็นมันฝรั่งที่ดีขึ้น
แต่ก็ยังคงเป็นพันธุ์ดั้งเดิมไม่มีการตัดแต่ง
เกษตรกรที่นี่ไม่ต้องการตัดแต่งพันธุกรรม
นอกจากนั้นพวกเขายังยินดีที่จะช่วยคิดว่า
สายพันธุ์ไหนปลูกได้ดีในสภาพอากาศที่มีความหลากหลายบนเทือกเขาแอนดิส
ซึ่งก็อาจจะช่วยในการระบุสายพันธุ์ที่จะเติบโตได้ดี
ในสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วทั่วโลก
ที่ศูนย์มันฝรั่งนานาชาติมีนักวิทยาศาสตร์ที่ทำงานในการพัฒนาสายพันธุ์ใหม่
อย่างเช่นมันเทศที่พัฒนาที่ศูนย์แห่งนี้ ช่วยเกษตรกรในประเทศกำลังพัฒนา
ให้มีมันที่มีสารอาหารที่ดีกว่าและขายได้ในราคาที่ดีกว่า
ออสการ์ออทิสรองผู้อำนวยการศูนย์บอกว่า
การที่สวนมาตั้งที่ลิมาส่วนหนึ่งก็เพราะประวัติของมันฝรั่ง
ออสการ์บอกว่าเปรูเป็นศูนย์มันฝรั่งดั้งเดิม มีความหลากหลายมากที่สุดในโลก
มีมากกว่า สี่พัน ชนิด มีรูปร่าง สีรสชาติที่แตกต่างกัน
แล้วก็มีพันธุกรรมที่แตกต่าง ซึ่งก็อาจจะมีประโยชน์สำหรับมันฝรั่งชนิดใหม่
ในการอยู่รอดท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ
หลังจากที่นักสำรวจชาวยุโรปนำมันฝรั่งกลับไป มันฝรั่งก็ได้กลายเป็นอาหารหลักในหลายประเทศ
ออสการ์บอกว่าแต่ว่ามันฝรั่งมีอยู่หลายปัญหา ซึ่งบางเรื่องก็รู้กันมาหลายศตวรรษแล้ว
อย่างเช่นโรคเชื้อราในมันฝรั่งที่ทำให้เกิดภาวะอดหยากในไอแลนด์
ซึ่งเกิดจากเชื้อโรคที่อยู่ในสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็มีอยู่มานานหลายพันปี แล้วก็จะอยู่ต่อไป
เราจึงต้องวิจัยและพัฒนามันฝรั่งที่ทนต่อโรคเหล่านี้ให้ได้
ที่สวนมันฝรั่ง เจ้าหน้าที่ได้ปลูกมันฝรั่งที่หลากหลายเพื่อเปรียบเทียบขนาด
คุณค่าทางอาหาร การทนความแล้งและอุณหภูมิ และปัจจัยอื่นๆที่จะเป็นประโยชน์ต่อเกษตรกรทั่วโลก
เนื่องจากมันฝรั่งแต่ละชนิดมีความแตกต่าง ซึ่งอาจจะมีพันธุกรรมที่มีคุณค่าสำหรับมันฝรั่งสายพันธุ์ใหม่ในอนาคต
จึงต้องเก็บรักษาทุกสายพันธุ์เอาไว้
โดยในห้องทดลองได้เตรียมที่จะแช่แข็งเฉียบพลัน โดยใช้ไนโตรเจนเหลวเพื่อเก็บรักษาให้นานขึ้น
ส่วนในห้องทดลองอีกห้องได้มีการปลูกมันฝรั่งในหลอดทดลองขนาดเล็กภายในห้องเย็น
เพื่อให้โตอย่างช้าๆ เพื่อจะได้เก็บไว้ได้นานหลายปี
The room we're in right now is a growth chamber. โนเอล บาร์กลีย์ผู้ จัดการ ฝ่ายอนุรักษ์ พันธุกรรมบ อ กว่า นี่คือห้อง เพาะพันธุ์ที่เต็มไป ด้วยต้นอ่อน ที่ทำให้เห็นค วา มหลากหลายของมัน ฝรั่ ง มันเทศ แล้ วก็พืชประเภท หัวในเทือก เขา แอ นดิส หลอดแก้วแต่ละหลอดในอนาคตอาจจะสร้างมันฝรั่งที่มีสารอาหารมากกว่า Uh, we are surrounded by um, tissue culture plantlets um, showcasing the diversity of potato, sweet potato, and Andean roots and tubers.
และช่วยในการต้านเชื้อราหรือแมลงศัตรูพืชได้

แต่ทั้งหมดนี้เป็นตัวแทนของมันฝรั่งที่มีความหลากหลาย
โนเอลบอกว่านักวิทยาศาสตร์อาจจะใช้เวลาอีกหลายปี
ที่จะรู้ว่าสาย พันธุ์ ใด เพียงหนึ่ง สายพันธุ์ เท่านั้น One and only one has the
ที่จะมีพันธุกรรมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่

ซึ่งธนาคารพันธุกรรมก็เหมือนกับเป็นหลักประกันของอนาคต
แต่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์และเกษตรกรที่เปรูกำลังทำงาน
เพื่อหาพืชที่จะเติบโตได้ในประเทศกำลังพัฒนา

เพื่อช่วยเป็นแหล่งอาหารสำหรับประชากรที่เพิ่มขึ้น
และหวังว่าคนทั่วโลกจะรู้ว่ามันฝรั่ง
เป็นได้มากกว่าการนำเอาไปทอดหรือว่าบด